ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันพระ
เราก็ถามคุณผู้ชมไปว่าอยากจะพาเราสามคนไปเติมบุญทำบุญกันที่ไหนยังไงบ้าง
แต่บางคนยังไม่รู้วิธีการเคล็ดลับในการจะทำบุญในช่วงวันอาสานหาหรือว่าเข้าพรรษาแบบนี้
วันนี้หมอไก่พอพาทินีมีเคล็ดลับในการทำบุญช่วงวันพระแบบนี้มาแนะนำคุณผู้ชมด้วย
เดี๋ยวพบกับหมอไก่พ่อพาทินีกันเลย

เทียนพรรษาอันนี้สำคัญมาก
ทราบไหมคะว่าทำไมเขาต้องถวายเทียนพรรษากัน

สมัยก่อนคือเขายังไม่มีแสงสว่างไม่มีไฟฟ้าใช้
ถวายเทียนเพราะว่าพระต้องจำวัด

ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยนะใน

ก็คือเป็นการที่จะจุดบูชาพระพุทธเจ้าด้วย

อันนี้สงฆ์จากการทำบุญด้วยแสงสว่างนะ คะ ค่ะ
ก็คือหมายความว่าให้เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน

มีสติปัญญาที่ดีนะคะรวมไปถึงถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของความรัก
ค่ะ
นำว่าให้ถวายเป็นเทียนคู่ นะคะ แล้วก็เทียนคู่เนี่ยแนะนำว่าให้สลักชื่อของตัวเองไปด้วย อ๋ อ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว อ๋อ นี่ไง สลักชื่อเราคน เดียว อ๋อ ถ้าเรายัง โสดอยู่ อ่าเราคนเดียวทั้งสองเลย ถ้าสมมติเรายังไม่มี คู่ ทั้งสอง ทั้งสอง เล่มเลย

เราอยากให้แบบคู่ของเราเนี่ยรักกันไปนาน

คือให้สลักชื่อเรากับคนรักเนี่ยลงไปทั้งทั้งสอง ทั้งสองเล่มเลย นะ ทั้งสองเล่มด้วยเหมือนกัน

นี่ไงคุณเอาแต่ถวายเทียนไม่เคยสลักชื่อลงไปเลย

ก็เลยไม่รู้ท่านก็เลยไม่รู้ว่าจะช่วยใครดี
เอาไปสลักชื่ออ้าวแล้วถ้าหากว่าเราไม่ใช้เทียนได้ไหมคะ?

ก็เป็นจำนวนคู่ก็ได้นะหรือว่าเป็นไฟฉายก็ได้
เพราะว่าในช่วงนี้โอ้ฝนตกบางทีก็มีพวกสัตว์เลื้อยคาน

บางทีอาจจะเจองูเงี้ยวเขี้ยวขออันตรายได้นะคะ
ก็เกี่ยวกับสิ่งของที่ทำให้เกิดแสงสว่างก็ถวายได้ทั้งหมดเลย

น้ำมันเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วจะช่วยเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จเจริญก้าวหน้า

ชื่อไปบนเทียนแล้วก็ถวายเป็นคู่ด้วย
ดิฉันได้เคล็ดลับแล้วเข้าพรรษานี้

ยังมีเคล็ดลับการทำบุญในช่วงเข้าพรรษาอีกเยอะเลย

มีเราต้องไปทำยังไงบ้างในช่วงเข้าพรรษานอกจากถวายเทียนแล้ว
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผ้าอาบน้ำฝนค่ะตรงนี้เลยผ้าอาบน้ำ

ใช่ค่ะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าผ้าอาบน้ำฝนคือยังไง

ก็คือผ้าสำหรับที่พระสงฆ์เนี่ยจะใช้อาบน้ำฝน
อาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะก็คือหมายถึงว่าไม่ให้แบบเปลือยเปล่า
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีห้องน้ำแล้ว
แต่ว่าผ้าอาบน้ำฝนก็ยังสำคัญอยู่

บางทีพระท่านก็ยังอาบน้ำแบบว่ากลางแจ้งอะไรอย่างนี้อาบน้ำรวมกัน

ถ้าใครฟังอย่างนี้อยากจะไปถวายผ้าอาบน้ำฝนต้องไปวันนี้เลย
ต้องวันนี้ก็คือก่อนเข้าพรรษาเหรอคะ?
ใช่ค่ะก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ที่จะสามารถถวายผ้าอาบน้ำฝนได้ถ้าพรุ่งนี้คือถวายไม่ได้แล้ว

เราไปได้ช่วงบ่ายก็ยังไปได้ใช่ไหมคะหมอ

ถ้าดูไม่จบไปไม่ได้นะคะคุณผู้ชมหมอไก่บอกว่า

อันนี้ส่งของการถวายผ้าอาบน้ำฝนคือยังไงคะ
การถวายพวกแบบว่าพวกเครื่องนุ่งห่มผ้าอะไรพวกนี้นะคะ
ก็คือหมายถึงว่าให้เราอุดมไปด้วยโภคทรัพย์
ก็คือหมายถึงว่าให้เรามีสตุ้งสตังค์นั่นแหละนะคะ
มีเงินทองมีทรัพย์สิน มีรถมีบ้านที่ดิน ค่ะ อ่า
และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นตั้งอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะเหมือนหมอไก่จะเริ่มหิว

ยังไงคะหมอไก่ข้าวต้มมัดนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องนำไปถวายในช่วงเข้าพรรษาด้วยเหรอคะ

ใช่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าในช่วงเข้าพรรษา
แล้วก็วันออกพรรษาเนี่ยเขาจะนิยมถวายข้าวต้มมัดกัน

นะก็คือเหมือนกับชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ารวมตัวกัน

อันนี้ส่งก็จะส่งผลในเรื่องของพวกแบบความแม่ตาความรักความสามัคคี

ใช่ไหมคะแล้วสังเกตว่าข้าวต้มมัดเนี่ยคือมันจะอยู่เป็นมัดก็คือเป็นคู่กัน
ก็คือมัดกันไม่ให้แบบไปไหนเลยสมมุติว่ามีแฟนก็คือไม่ให้แฟนหนีเลย

แล้วจำนวนล่ะคะกี่ชิ้นกี่อันดี

ใช่ค่ะเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของความรักความสามัคคี
คือหมายถึงให้คนแม่ตาเรารักเราอะไรประมาณนั้น
โอ้โหไม่เคยรู้เลยนะว่าไปเข้าพรรษาหรือว่าออกพรรษาจะต้องถวายข้าวต้มมัด

และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างหลายคนที่เห็นก็คือเป็นสังขทานยา
ชุดสังขทานยานี่สำคัญยังไงคะ?
ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
บางทีพระสงฆ์ท่านก็อาจจะอาภาษณ์ด้วยโรคเล็กน้อย
พวกปวดท้องไม่สบายอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะเราก็ควรจะถวายยาที่แบบว่าเป็นยาสามัญ
พวกยาแก้ไข้ยาแก้หวัดยาแก้แพ้
อย่าว่าแต่แบบพระสงฆ์เลยคารวาสบางทีก็ไม่สบาย
คารวะอย่างเราเนี่ยแนะนำว่าให้ติดยาแก้แพ้แต่ไม่ใช่แพ้อากาศนะ

เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอยู่ดีค่ะ

ยาแก้แพ้ใจนี่ไม่รู้ว่าจะเยียวยารักษาได้ดีขนาดไหนนะ
คุณชนะต้องใช้ยาแก้ปวดหัวแล้วค่ะตอนนี้

ปวดหัวเพราะว่าตัวเองเริ่มจะเก้าอี้สั่นคลอน

แต่เรื่องของ ยาเนี่ยนะครับต้องดูเรื่องของวันหมดอายุให้ดีนะ

สิ่งของสำคัญทั้งหมดทั้งมวลที่จะถวายพระแล้วก็ต้องคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ก็ถือว่าเป็นอันนี้ส่งว่าเราตั้งใจถวายสิ่งที่ดี

นี่ก็เป็นเคล็ดลับเนาะเรื่องของการทำบุญในช่วงเข้าพรรษานะคะ
ใครที่จะไปทำบุญเข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้อาจจะได้เคล็ดลับเล็กน้อยตรงนี้ไป
งั้นเดี๋ยวถามหมอไก่ว่าพรุ่งนี้หมอไก่จะไปทำบุญที่ไหนคะ
ไปทำบุญที่ไหนก็ได้ค่ะขอให้มีผู้คน

แต่ว่าแอบเห็นหมอไก่ก็ตะเวนทำบุญอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะ
ก็ติดตามหมอไก่ได้นะคะทั้งในรายการตลอดข่าวแล้วก็ในโซเชียลมีเดีย
ว่าใครอยากจะปรึกษาเรื่องของดวงตรวจดวงชะตากับหมอไก่เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็จะพบกับหมอไก่พ่อพาที่นี่เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษมากเพราะว่าหมอไก่มาแนะนำเคล็ดลับ
ว่าหลายคนที่ดูอยู่วันนี้อาจจะได้เคล็ดลับในการที่เราจะไปทำบุญวันพรุ่งนี้
ซึ่งจริงแล้วอย่างที่หมอไก่บอกว่าวันนี้ก็ยังสามารถไปถวายผ้าอาบน้ำฝนกันอยู่ได้ทัน
แล้วก็เตรียมของสำหรับที่จะไปเข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้กันได้นะคะ